สีสันของการประกวดนางนพมาศ
สาวงามพันปี
กี่ปีผ่านไปก็ยังสวยงาม

เขาจัดที่วัดแสนตุ้งตำบลแสนตุ้ง
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนั่นเอง
สาวสวยสาวงามมากันเยอะครับคุณผู้ชมครับ
คือครั้งนี้คณะกรรมการ
อ้าวงานนี้สาวงามพันปีมาแล้วจ้า

มาเดินประกวดบนเวทีนี้ในรอบคัดเลือก สิบเจ็ด สาวงามเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
มาเดินโชว์ตัวแบบนี้เรียกว่าเดินแบบสับ
และต้องคัดเลือกให้เหลือเพียงห้าสาวงามเท่านั้น
เขาบอกว่าการคัดเลือกเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ความสวยนะ

เนี่ยวัดความดันกันบนเวทีเลยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันออกสูงหรือออกต่ำ
ถ้าความดันสูงไม่เข้ารอบนะคะ

ความดันต้องอยู่เฉยแป๊บนึงนะคะถ้าความดันสูง

แต่เขาคงจะวัดประมาณว่าใคร
ที่อยู่ในเกณฑ์ปกติและอยู่ในเกณฑ์ที่สุขภาพดีสุด

เพราะรอบต่อไปเนี่ยมันต้องตอบคำถาม
ถ้าเกิดว่าเขาตื่นเต้นเกินไปมันจะส่งผลไม่ดี
ถูกไงก็เลยต้องวัดความดันกันก่อน
แล้วนี่เดี๋ยวไปดูช่วงของการตอบคำถาม
มีสาวงามพันปีอยู่ท่านหนึ่ง
ตอบได้โดนจิตโดนใจมาก
ไปลองฟังไปลองดูกันหน่อยครับ
ประจำใจมี อะไร กิน เด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าจะเป็นนิรันดร์ งั้นเราก็คงต้องกินกัน ให้เธอเป็นนิรันดร์ให้ฉันเป็นอมตะ คติประจำใจ

กินเด็กเพราะว่าเป็นอมตะ จดจำและนำไปใช้ด้วยนะคะ
คนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร

จะเป็นนิรันดิ์ส่วนฉันนั้นเป็นอมตะ
ให้ตายอยู่ด้วยกันคู่ฟ้าต่อไป
ต้องได้แล้วนะมาขนาดนี้
บอกว่าเต็มที่จริงแต่ละคนงัดฝีไม้ลายมือลีลาการเต้น
ต้องชมอย่างหนึ่งนะอันนี้ชมทุกคนนะไม่ใช่แค่เรื่องความสวยนะ
เรื่องของสุขภาพ สุขภาพดีทุกคน
ถ้าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเต้นอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับ
คุณผู้ชมฮะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางนพมาศสาวพันปี สองพันห้า
ได้แก่ผู้ประกวดหมายเลข หมายเลขแปดคุณทวินกลิ่นขจรอายุหกสิบห้าปีจ้า
เดี๋ยวรอดูงานนี้มีมงไหมคะ มีมงกุฎไหมคะนี่มงกุฎเห็นไหม
เออเป็นมงกุฎงอบพร้อมสายสะพาย
ผมชอบนะงานแบบนี้จริงมันสนุกแล้วมันน่า
อีกสามสิบปีถ้ามีโอกาสดิฉันจะรักษาสุขภาพเพราะว่าถ้าเกิดดิฉันจะไปประกวดความดันต้องดี

มันเป็นแรงบันดาลใจให้เรารักษาสุขภาพกันตั้งแต่ตอนนี้
ถูกต้องไม่ว่าจะอายุประมาณไหนอะไรยังไง

ใช่แล้วค่ะยินดีด้วยนะคะสนุกสนานกันไป